ที่จังหวัดชุมพรไปเจอเรื่องราวที่จอมโจร
ใจร้ายใจดำที่มันมาขโมยข้าวขโมยของ
แล้วแถมฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์มาขโมยอีกต่างหาก
เข้าไปในปั๊มแล้วมันได้อะไรไปบ้าง

ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหม
ไอ้โจรนี่ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเข้าไปในปั๊ม
เข้าไปในปั๊มเหมือนช่วงเคอร์ฟิวแล้วนะ แล้วเดินเข้าไป เข้าห้องน้ำครับ เฮ้ยดึกแล้วอะ
เมื่อเดินเข้าไปเข้าห้องน้ำที่ปตทจิงโจ้

สาขาบางหมากอยู่ตำบลบางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร

ตีสี่กว่าสี่ทุ่มครึ่งเดินเข้าไปเฉยเลย แล้วก็ออกมาพร้อมกับถุงเนี่ยแหละฮะ
ถุงพลาสติก แล้วไปขโมยอะไรใน ห้องน้ำเฮ้ย ขโมย ขโมย หิ้วอะไรออกมาจากห้องน้ำ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเขาไปขโมยอะไรในห้องน้ำ ขโมยฟลัช ขโมยฟลัชวาล์วสแตน เลสไอ้ที่ เวลา อ๋ อ
ดแล้วมันจะ หรือไม่ก็จะ หรือไม่ก็จะ มันมีเสียงเดียวเหรอ เสียงอื่นมั้งสิ บางที่มันก็ ไม่รู้อะเคยได้ยินแต่เสียงนี้ แต่มันขโมยไปแล้วเหลือแต่ท่อแบบ นี้ เอา มาที่ฟลัดวาล์วสแตนเลสเนี่ยนะครับโดนขโมยไป
ถึงสี่ห้องฮะ ขโมยไปสี่ห้องเลยนะครับนั่นทำให้นางสาวอุไรวันศรีมงคลอายุสามสิบปีผู้จัด
ก็คือกล้องวงจรปิดนี่แหละมาให้คุณตำรวจนี่ทีนี้ผู้จัดการปั๊มยังบอกอีกนะครับว่าโจรเนี่ยนะมันไม่ได้มาครั้งนี้ครั้งแรกมันมาเป็นครั้งที่สามแล้วแล้วสิ่งที่มันเอาไปจากในห้องน้ำคือก็แฟลชวาวสแตนเลสนี่แหละครับทุกครั้งเลยทุกครั้งเอาไปขโมยอย่างอื่นไปเหรอชักโค้งชักโคกเอ

ใช้ยังไงอะ นั่นน่ะสิมันเอาฟลัด
ไปนี่คือปัญหาเกิดนะครับ จริงเพราะว่าถ้าคนปวดหนักมา จะเข้าอะ ก็ต้องเข้า แล้วอะ ใช่ แล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วทำการปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้ว
มันชำระล้างไม่ได้นะครับปัญหาเกิดเลยครับ

โอ้ เอาแต่ทั้งหมดที่ได้ไปสี่ตัวนั่นน่ะ ราคาตัวเท่าไหร่ หกพันเก้าร้อยหกสิบ

รวมมูลค่าทั้งหมดก็ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ บาท
แล้วถ้ารวมทั้งหมดครั้งก่อนสามครั้งก่อนหน้านี้

เพราะฉะนั้นมูลค่าความเสียหายทั้งหมด
รวมสี่ครั้งที่มันมาขโมยเนี่ยก็คือหนึ่งแสนบาท
ไอ้ฟลัดเนี่ยนะไอ้ฟลัดสแตนเลสเนี่ย
ว่าอะไรนะไอ้ฟลัดสแตนเลส

ก็คือที่มันฝัดแบบว่าทำความสะอาด ที่กดชักโครกอะ
ผมพูดถูกผมกล้าพูดอยู่แล้ว
เข้าใจที่กดชักโครก

โดนขโมยอะใช่คุณคิดดูดิแม้กระทั่งฝาสแตนเลสยังขโมยได้เลยยุคสมัยนี้เอา
คุณตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้นะ เพราะว่ามันทำหลายครั้งแล้วนะคะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเนี่ยเดือดร้อนจะปวดทุกข์ปวดหนักปวดเบาลำบากเลย
มันหายไป ว่าไปนะคะ